การจากไปของคุณปอทฤษฎีถือเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญในวงการบันเทิงไทยอีกครั้งนะคะ
ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวเพื่อนร่วมวงการและแฟนคลับ
ไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
เส้นทางในวงการบันเทิงของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับคนนี้ค่ะ
ทฤษฎีสหวงนักแสดงหนุ่มวัย สามสิบห้า ปี
เริ่มเข้าวงการตั้งแต่การเป็นนายแบบโฆษณา
กระทั่งได้รับเลือกให้เป็นสุดยอดหนุ่มโสดในฝัน
ใบหน้าและชื่อของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
กระทั่งมีค่ายละครวิกพระรามสี่เห็นแวว
ชักชวนมาแคสติ้ง
จนในที่สุดก็ก้าวมาเป็นนักแสดงในสังกัดวิกสาม
และเริ่มมีผลงานแรกในปี สองพันห้าร้อย

จากนั้นเขาเริ่มมีผลงานเรื่อยมาเฉลี่ยปีละ สองถึงสาม เรื่อง

ป.ทฤษฎีมีผลงานละครกับต้นสังกัดมาแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบแปด เรื่อง
รวมถึงอีกสองเรื่องคือสาวน้อยร้อยล้าน

และท่านชายกรรมลอที่เตรียมจ่อคิวลงจอ
นอกจากผลงานละครโทรทัศน์
เจ้าตัวยังผ่านงานในวงการบันเทิงมาหลากหลาย
ทั้งร้องเพลงแสดงภาพยนตร์ ภาคเสียงภาพยนตร์
และแสดงละครเวทีที่ถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจอย่างที่สุดของเขา
กับการได้รับโอกาสให้รับบทเป็นพระมหาชนก
ซึ่งแสดงขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพั
เป็นผลงานกลางแจ้งที่ดีที่สุดในเอเชีย
ตลอดระยะเวลาสิบปีที่โลดแล่นอยู่ในวงการ
เจ้าตัวได้รับรางวัลการันตีผลงาน
และได้รับการยกย่องว่าเป็นดาราที่ทำกิจกรรมเพื่อการกุศลคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทย
อาทิรางวัลระฆังทอง บุคคลแห่งปีประจำปี สองพัน
รางวัลบุคคลต้นแบบประจำปี สองพัน
ในด้านความโปร่งใสและซื่อตรง
จากงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่ห้า
รางวัลมณีเมฆขลาประจำปีพุทธศักราช สองพัน
มีบทบาทในการช่วยรณรงค์และกระตุ้นให้ประชาชน
ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของสวัสดิภาพสัตว์
และยุติการทำร้ายสัตว์อีกด้วย
ทั้งนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมา
ปทฤษฎีประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่
พลัดตกจากบันไดที่บ้านจังหวัดบุรีรัมย์
เป็นเหตุให้กระดูกข้อต่อที่เชิงกรานหักสามซี่แตกเป็นสามท่อน

โดยหลังจากออกจากโรงพยาบาลเจ้าตัวยังต้องใช้ไม้เท้าค้ำพยุงร่างกาย
ขณะออกงานอีเวนต์
กระทั่งไม่กี่เดือนถัดมา ก็เกิดเหตุการณ์ที่หลายคนไม่คาดคิด
เมื่อเจ้าตัวป่วยเป็นไข้เลือดออก
และถึงแม้ทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาจะให้การรักษาอย่างเต็มกำลัง
แต่ก็ไม่อาจยื้อชีวิตของปทฤษฎีได้

เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรง

กรุ่นของทุกวัน
โปรดติดตามตอนต่อไป